สงสารสงสารผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชม
เดี๋ยวให้ดูว่าเธอเนี่ยหน้าตาดีด้วย

เธอก็อยากจะช่วยแบ่งเบาภาระให้กับคุณแม่

ตัวเป็นอะไรอะเป็นจ้ำ
จนวันหนึ่งเธอภูมิคุ้มกันบกพร่องครับ
เต็มที่ไปหน่อยเป็นยังไงหมายถึง
คือต้องนอนดึก แล้วก็ต้องตื่นเช้าไปเรียน
อีกคือต้องทำงานด้วยเรียนด้วยไง พักผ่อนน้อยกินอะไรตามใจอยากกินอะไรกิน พักผ่อนน้อย
เธอไปสมัครงานเป็นแคดดี้ครับ ครับ

น้องไอเป็นสาวแคดดี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ

นี่เป็นภาพที่เธอโพสต์ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ
คือมีผื่นแดงเนี่ยเห่อขึ้นเต็มตัวไปหมดแล้วมีเลือดซึมออกมาด้วย
ทีมข่าวก็เอาภาพก่อนและหลังมาเปรียบเทียบไปดูนะคุณผู้ชมฮะ
จะเห็นความต่างชัดเจนครับ ทางขวานี่ตอนยังปกติอยู่ ท
สวยมากเลย แต่ตอนซ้ายคืออาการเธอเริ่มมาแล้ว
ทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านของน้องอายอยู่ที่ชนบุรี
น้องไอเล่าให้ฟังว่าอยู่กับแม่แค่สองคนครับ
เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเสียไปตั้งแต่ตอนน้องเขาอายุสามขวบ
พอน้องเขาสิบขวบก็ไปช่วยญาติขายเสื้อผ้าแฟชั่นตามตลาดนัด
จะได้หาเงินเรียนแล้วก็แบ่งเบาคุณแม่ด้วย
นั่นคือจุดเริ่มต้นการใช้ชีวิตนอนดึกตื่นเช้า
เพราะต้องปิดร้านช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่ง
แล้วก็ต้องตื่นเช้าไปเรียนอีกครับนี่ฮะตอนเธอไลฟ์ขายเสื้อผ้า
โอ้โหแล้วดูแผ่นหลังเธอดิพี่เบิร์ต โอ้โห
เธอบอกเธออยากกินอะไรเธอก็กินนะก็ทำงานเต็มที่เรียนเต็มที่

สมัครเป็นแคดดี้แล้วช่วงนั้นมีโควิด
ทางสนามกอล์ฟเนี่ยให้พนักงานที่เป็นแคดดี้

เธอไปแจ้งกับบริษัทว่าหนูขอไม่ฉีดนะ

แต่กฎของบริษัทคือทุกคนต้องฉีด
เธอตัดสินใจรับวัคซีนสองเข็มแรกเนี่ย

หมอบอกเธอเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง

ต้องใช้สเตียรอยด์ครับเพื่อกดภูมิไว้
ช่วงแรกที่ใช้ยาเนี่ยก็ดีขึ้นนะ
แต่ระยะหลังร่างกายซุดลงไปอีกครับ

ผื่นผื่นเนี่ยมันเห่อเต็มตัวเลย

แล้วเธอก็ตัดสินใจโพสต์เรื่องราวนี้ให้ทุกคนได้เห็นกันครับ

ตอนนั้นเดินเดินไม่ได้ค่ะ

หนูก็จับอะไรไม่ได้เลยข้าวบางทีแบบปากก็ฉีก
คือมันเป็นแผลหมดเลยอะหนูจะกินข้าวก็แบบร้องไห้ร้องไห้ทุก
วัน แล้วพอมันมีโรคเข้ามาอย่างเงี้ย
แล้วผิวเรามันไม่เหมือนเดิม แล้วก็ก็มีเครียดค่ะ
แล้วก็ลำบากเรื่องการทำงานหนูไม่สามารถตอนนี้หนูหยุดทำงาน
มาหนึ่งปีหนูต้องลาออกจากที่ทำงาน
ไม่สามารถไปทำงานข้างนอกได้ โอ้โหการงานชีวิต พังเลยฮะ
คุณผู้ชมฮะเธอบอกตอนที่ได้ยาสเตียรอยแรกก็เหมือนจะดีขึ้นใช่ไหม
แล้วก็ได้ยาแผนโบราณด้วยอาการก็ดีขึ้นมาตามลำดับ
แต่พอเธอกินตามใจปากเพราะว่าเหมือนเมื่อก่อนกินไม่ได้
กินได้เฉพาะบางอย่างอย่างข้าวเนี่ยเธอแพ้นะ
แพ้ข้าวอะกินได้แค่หมูกินปลาน้ำจืดได้แล้วก็ผักบางชนิด
อาหารก็เลยต้องปรุงเองครับเธอใช้ชีวิตลำบากเครียด
ถูกบางคนก็อาจจะมองแล้วก็ไม่เข้าใจไง

แล้วก็เธออยากจะแชร์เรื่องราวนี้ให้กับทุกคนได้รับรู้ว่า

ก็ใช้ชีวิตก็ต้องระวังเรื่องอาหารการกินด้วย

แต่เรื่องนี้มันก็มันก็บอกกันไม่ได้นะ
มันเป็นเรื่องของภูมิของแต่ละคน
แล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิตด้วย ที่เรา แพ้อะมันก็จะกลับมาแดงขึ้น

เป็นผดขึ้นมา น่าเห็นใจครับน่าเห็นใจ